คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวใหญ่ข่าวนี้
ที่เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังนี้นะฮะ

รวมหัวกับแฟนนุ่มวัยสิบหก
เพื่อที่จะวางแผนในการฆ่าแม่แล้วก็พี่ชาย
คือฆ่ายกครัวเลยนะคุณนะแผนมันไม่ราบรื่นอันนี้คำให้รับ
คำให้การรับสาภาพของเด็กชายวัยสิบหกนะ
แผนไม่ราบรื่นก็เลยฆ่าได้เฉพาะแม่ของฝ่ายหญิง
เพราะจริงกะจะฆ่าพี่ชายของฝ่ายหญิงด้วย
นี่คนนี้พี่ชายฝ่ายหญิงได้รับบาดเจ็บ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้โอ้โหเป็นเหตุที่น่าสลดใจเหลือเกินนะฮะ
ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีคุณ
ที่เกิดเหตุอยู่ภายในอาคารที่พักแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุมีการฆ่ากันตาย
และมีคนได้รับบาดเจ็บก็เข้าตรวจสอบ
ที่หน้าห้องตรงทางเดินพบชายุยี่สิบสามปี
ก็คือนายกิติเมาะราศี
เป็นพี่ชายของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ถูกแทงตามร่างกายและลำคอหัวไหล่ใบหน้าหลายแผล
ก็รีบประถมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนภายในห้องที่หน้าห้องน้ำเนี่ย
พบร่างของนางจีรภาปาพรมอายุห้าสิบสามปี
นอนจมกองเลือดครับแน่นิ่งไม่ไหวติงนะฮะ
เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือแต่ไม่เป็นผล

แพทย์เวรตรวจสอบตามร่างกายคุณ
พบถูกแทงบริเวณแก้มซ้ายสองแผล
แก้มขวา๑แผลลำคอด้านหน้าสามแผล
ท้ายทอยอีกหนึ่งแผลรวมทั้งหมดเจ็ดแผลคุณ
และยังพบมีดปลายแหลมตกอยู่ที่พื้น

ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคุณ
คนวางแผนคือลูกสาวแท้วัยแค่สิบสี่ปี
วางแผนกับชายหนุ่มวัยสิบหกปีซึ่งเป็นแฟนของเธอ
ชายหนุ่มวัยสิบหกนี่แหละฮะเป็นคนแทงแม่ของเธอจนตาย

ว่าจะฆ่าแม่และจะฆ่าพี่ชาย
คุณผู้ชมฮะตอนที่มีการคุมตัวเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ออกมาจากห้องหลังจากวางแผนฆ่าแม่แล้วนะฮะ
ประชาชนนับร้อยที่มารออยู่
เพราะว่าติดตามข่าวสารมาเนี่ยมารอรุมประชาธรรมผู้ต้องหาเลยนะ
จนกระทั่งตำรวจต้องคอยกันเอาไว้
แล้วก็ขอว่าประชาชนอยากเข้ามารุมประชาธรรมนะครับ
แล้วก็ต้องนำผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยหลบออกไปหลังตึกนะฮะ
อย่าทำอะไรกันนะครับ พี่ตำรวจไปก่อนนะ อย่าทำอะไรกันนะครับ
ทำอะไรกันนะ ทำไมต้องปิดหน้าปิดตา
นี่แหละคุณผู้ชมฮะควบคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักนะฮะ
ทั้งเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่วางแผนฆ่าแม่และฆ่าพี่ชาย
กับแฟนนุ่มวัยสิบหกปีเนี่ย
เล่าให้นักข่าวเล่าให้ตำรวจฟัง
ลักษณะมันยังใจเย็นอยู่เลยคุณ
บอกว่าโดนแม่และพี่ชายกดดันและกีดกัน

ก็เลยร่วมกันในการวางแผนฆ่าแม่กับพี่ชาย
แล้วก็ยอมรับสาภาพด้วยความใจเย็นเหมือนกัน
บอกว่าพวกเธอจิตตก
พอจิตตกแล้วมันห้ามตัวเองไม่ได้

ทุกอย่างเป็นการวางแผนของแฟนผมและผมครับ วางแผนยังไงลูก แฟนผมเป็นคน
วางแผนให้ผมจัดการแม่ของเขาแล้วก็จะพี่ของเขา แต่แผนไม่ได้เล่า พูดจริงไหมเนี่ย ทั้งคนอันนี้ผมไม่ได้อ้อม
หรือว่า อันนี้ไม่ได้โกหกครับ ทุกอย่างที่ผมพูดมาเป็นเรื่องจริง เออเอาตรงๆเลยลูก เออ ตอนที่แทงเขานั่นคิดอะไรอยู่ลูก ผมคิดแค่ว่าจัดการให้เสร็จเรื่องมันจะได้อยู่มันเรื่องมัน

งแม่เข้าไปหลายแผลอยู่ มีดมาจากไหนอะ มีดก็คือนางให้ผม

นางให้ผมมาครับ เขาให้เราตรงไหน
ตรงห้องครัวครับผมเขาให้ผมวิ่งไปหลบ
ที่ห้องครัวแล้วก็ให้มีด เขาบอกว่า
พร้อมเหมือนบอกว่าทุกอย่างพร้อมอะไรพร้อมเขาจะเขาจะบอกให้ผม

ผิดนางบอกว่านางผิดผมผิดผิดทั้งคู่ครับไม่มีใครไม่ผิดเลยครับ

อยู่ด้วยกันทำไมอะเขากีดกั้นหรือไงลูก

แล้วบางทีสิ่งที่เขาทำมันก็มากเกินไปจน

ผมจะไม่ไปเบียดเบียนใครแล้วครับ
คุณผู้ชมฮะจริงผมนั่งฟังคำรับสาภาพ
ของเด็กชายวัยสิบหกคนนี้ซึ่งเป็นมือแทงนะคุณ
รับสาภาพแบบนี้บอกทุกอย่างเป็นการวางแผนของแฟนผม
ก็คือเด็กหญิงวัยสิบสี่และผมกับแฟนช่วยกันวางแผนต่ออีกที
ในการจัดการแม่และพี่ชายแต่แผนไม่ได้ราบรื่น
ก็เลยจัดการได้แค่แม่คนเดียวนะครับ
แล้วก็บอกแบบนี้ฮะนักข่าวถามว่าคิดอะไรอยู่ตอนที่แทงเขา
ตำรวจก็ถามแบบนี้ เด็กชายวัยสิบหกนะบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ผมก็คิดว่าแค่จะจัดการให้เสร็จเรื่องจะได้จบไป
คิดแบบนี้คุณ ผมเนี่ยแค่ทำตามที่แฟนผมบอก
แฟนผมบอกให้ทำแบบนี้ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงครับ

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะครับว่าผมเดินเข้าตึกตอนสามทุ่มยี่สิบหกนาที
พอถึงช่วงเวลาสามทุ่มสี่สิบหกนาทีแฟนผมก็คือเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ก็เบี่ยงเบนความสนใจจากแม่ จังหวะนั้นแฟนผมเนี่ยก็ส่งสัญญาณว่าพร้อม
คุณผู้ชมพร้อมคืออะไรพร้อมในการที่ให้ผมเนี่ยเอามีดในครัวเนี่ย
มาแทงแม่ของเขา ผมแทงไปหลายแผลครับผู้หญิงเป็นคนให้ผมไปหยิบมีดใน
ห้องครัวมาและผู้หญิงก็ส่งสัญญาณว่าพร้อมถ้าพร้อมก็ให้ผมลงมือได้เลยนะครับ
แล้วก็ตัวของผู้ต้องหาวัยสิบหกบอกว่าการฆ่าแม่กับพี่ชายเพื่อให้เราสองคน
ได้อยู่ด้วยกันพ่อแม่กีดกันบางทีสิ่งที่แม่ทำก็มากเกินไป
จนแฟนสาวผมก็รับไม่ได้นะครับแล้วก็พวกผมเนี่ยยอมรับเลยว่าพวกผมเนี่ย
เป็นคนจิตตกเป็นโรคจิตตกเป็นโรคที่คิดมากอยู่แล้วฟุ้งซ่านไปเรื่อย
พอถึงเวลามันจะห้ามตัวเองไม่ได้นะครับนี่เขาบอกแบบเด็กผู้หญิงนะคุณ
เด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ปีตำรวจก็ อะไรนะสอบปากคำเหมือนกันก็กับสหวิชาชีพ

เด็กผู้หญิงยอมรับเลยว่าเป็นคนวางแผนเองแฟนนุ่มไม่ได้ผิดอะไร
หนูไม่สามารถห้ามตัวเองได้เพราะอาการที่หนูจิตตก
หนูยอมรับว่าหนูวางแผนจริงคุณเหตุนี้พูดยังไงดี
ความรู้สึกสะเทือนใจมากนะลูก
ครับ ความคืบหน้าทางคดีนะฮะพันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโสผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ภูทรบางพลีเปิดเผยนะครับว่าได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเยาวชนทั้งคู่เนี่ย
ติดต่อกันทางแชทเพื่อวางแผนจนเป็นขั้นเป็นตอน
แนะให้เข้ามาหลบซ่อนเพื่อรอจังหวะและจะลงมือทำร้ายใครก่อนหลัง
ซึ่งพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเยาวชนอายุ สิบหก ปี
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่านะฮะ
ส่วนเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่วางแผนในการฆ่าแม่เนี่ย
นะฮะก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
และฆ่าบุพการีโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
ส่วนตัวพี่ชายเองที่รอดออกมาได้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือตอนนั้นพี่ชายก็พยายามเข้าไปช่วยแม่แหละนะ
พ่อแม่เขาร้องได้ยินเสียงแม่ร้อง
แต่น้องสาวดันประตูไม่ยอมให้เขาเข้าไป

คือเด็กวัยสิบหกแทงจนเขาบาดเจ็บเหมือนกัน
เขาก็ต้องวิ่งหนีตายออกมาให้คนช่วยเหลือ
ต้องปล่อยแม่ไว้แล้วแม่ก็ถูกแทงจนตายคาห้องนะฮะ
เหตุนี้สลดจริงนะครับคุณผู้ชมฮะ

คือน้องมาบอกว่าแม่กีดกันความรัก

นี่คือเพิ่งมาเข้าใจความรักของแม่เมื่อตัวเองได้เป็นแม่นะ
ถึงรู้ว่าแม่ห่วงลูกขนาดไหนแล้วทุกวันนี้คือยังไงคะ
น้องแม่ไม่อยู่แล้วอะ เออคุณผู้ชม ครับ